สาวในตาสวยอ่อนระทวย ยามเธอยิ้ม ยังไง
แม่เสือสาว อันนี้แมวนะคะ
เขาออกงานกับหมอเจี๊ยบงานการกุศลนี่แหละบอกเลย

สวยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความละมุนของใบหน้า

แต่ไม่ทันที่พี่แจ๊กกะลินจะอ้าปากถามนะคะ

แม่หนูไม่ได้ไปอัพหน้ามาหรือทำจมูกใหม่มานะคะ
แค่เข้าคลินิกไปดูแลผิวหน้า
แล้วก็ลองตัดผมสั้นเลยทำให้ดูเด็กลง

แอนนาเสือก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเล่นละครแล้วนะคะ

และตอนนี้แอนนาเสือนะคะในฐานะรุ่นพี่

ที่กำลังเจอดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ
แถมแม่นาเสือยังบ่นผ่านพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้จะเจอแอนโทเนียยากเหมือนกันนะ

นาเสือกับแอนชิลียังไม่ได้เจอแอนโทเนีย
โอ้นางงามเวทีนี้มีแต่แอนเลยนะคะ
เวทีนี้เขามีแต่คนชื่อแอนนะคะ

สือสาวดีกว่านะคะ เมาท์มอยกันหน่อยนะคะ เรื่องดราม่าวิ่งก่อนมาแบบเย่เย่เย่แอนโทเนียอย่างนี้ดีกว่าดีกว่าค่ะ เชียร์ต่อไปเพราะล่าสุดเห็นบอกว่าค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้าน

ต้องฝ่าฝูงชนเข้าไปนะคะ
แอนโทกับหนูหรือแอนชิแต่ละคน

หนูไปแบบทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
พอเราอยู่ในวงการนี้มากขึ้นเรารู้จักนวัตกรรม
อาจจะเปลี่ยนผมอาจจะโบหรือเปล่ามันปกติไหมเดี๋ยวนี้ นะคะสรุปแล้วก็คือไม่ได้ทำอะไร เขาดูแลตัวเองก็จะดูดีขึ้นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเราเองก็เหมือนกันรักตัวเอง
แล้วก็รักคนรอบข้างก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีถูกไหมคะขวา